ครับคุณทักษิณเนี่ยก็มีคดีอยู่หลายคดีนะครับถ้าเดินทางกลับมาแน่นอนว่าก็ต้องเข้าสู่กระบวนการทางยุติธรรมใช่ไหมฮะ
จากการที่คุณอุ้งอิ๊งนะฮะลูกสาวบอกว่าจะกลับมาสิบสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเราจะย้อนไปดูเนี่ยนะฮะ
พบว่าคุณทักษิณไม่ได้กลับไทยเนี่ยสิบห้าปีกว่านะครับ
เพราะวันที่ถูก ปฏิวัติรัฐประหารเมื่อ สิบเก้า กันยายน สี่เก้า ตอนที่เป็นนายก ตอนนั้นคณะคมชของบิ๊กบังพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน
คุณทักษิณก็ไม่ได้กลับไทยนะครับจนกระทั่งนี่ฮะภาพนี้นะครับยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
ตอนนั้นหลังจากการเลือกตั้งผ่านไปนะครับแล้วก็พรรคพลังประชาชนชนะการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ
คุณสมัครสุนทรเวชได้เป็นนายกคุณทักษิณก็กลับมาไทยบอกว่าต้องการมาต่อสู้คดีข้อหาต่าง
ที่ตอนนั้นถูกแจ้งข้อหาเอาไว้นะครับ แล้วก็ได้ออกไปเมื่อ ช่วงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมถึงสิบสิงหาคมปีห้าหนึ่ง
ได้ขอออกไปขอสารอนุญาตเดินทางออกนอกประเทศบอกว่าจะไปดูกีฬาโอลิมปิกแล้วก็ไม่ได้กลับเข้ามาอีกเลย
จนกระทั่งนี่แหละครับบอกว่าจะกลับสิบสิงหาคมที่จะถึงนี้
แต่ในระหว่างทางตรงนี้เนี่ยสิบห้าปีเนี่ยนะฮะคดีต่างที่ถูกแจ้งข้อหาถูกตรวจสอบเอาไว้คดีมันก็ดำเนินต่อไป
เอาเป็นว่าคดีที่ถูกแจ้งข้อหาแล้วคดีก็ไปสู่ชั้นศาลมีสี่คดีที่ตัดสินเรียบร้อยแล้วนะฮะ
คดีแรกก็คือคดีทุจริตโครงการออกสลากพิเศษแบบเลขท้ายสามตัวสองตัวหรือว่าคดีหวยบนดินนะครับ
คดีที่สองคือคดีสั่งการให้ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย
สารดีกาพิพากษาจำคุกสามปีไม่รอลงอาญา
คดีที่สามก็คือคดีให้บุคคลอื่นหรือว่านอมินี
ถือหุ้นในบริษัทชินคอปให้ถือหุ้นแทน
โดยชินคอปเนี่ยเป็นคู่สัญญาต่อหน่วยงานของรัฐ
แล้วเข้าไปมีส่วนได้เสียเพื่อประโยชน์สำหรับตนเองหรือว่าผู้อื่น
ในกิจการโทรคมนาคมสารดีกาก็พิพากษาจำคุกห้าปี
ไม่รอลงอาญารวมสามคดีนี้ก็จำคุกสิบปีนะครับ
ส่วนอีกคดีนึงเนี่ยนะฮะเป็นคดีที่หมดอายุความไปแล้วนะครับ
คือคดีทุจริตการจัดซื้อที่ดินย่านรัชดาพิเศษนะครับ
ซึ่งมีการกล่าวหาว่าคุณหญิงพจมานนะฮะซึ่งเป็นอดีตภรรยาของคุณทักษิณเนี่ยนะครับ
แล้วก็คุณทักษิณด้วยซื้อที่ดินสามสิบสามไร่เจ็ดสิบแปดตารางวา
ราคาเจ็ดร้อยกว่าล้านจากกองทุนเพื่อการฟื้นฟู
และพัฒนาสถาบันระบบการเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทย
เมื่อ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมปี ห้าหนึ่ง นะครับ
คดีนี้ทางศาลดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง

ไปดูโอลิมปิกที่ขออนุญาตออกไปนั่นแหละฮะ
แล้วไม่ได้กลับมาอีกเนี่ยบอกจะไปดูโอลิมปิกที่จีนเนี่ยนะครับ
หลังไม่มาฟังคำพิพากษาสารดีกาอ่านคำพิพากษารับหลัง
แล้วก็สั่งจำคุกคุณทักษิณสองปีคุณหญิงพจมานยกฟ้อง
แต่คดีนี้หมดอายุความแล้วเนื่องจากหนีคดีเกินสิบปี
พิพากษาไว้เมื่อปีห้าหนึ่งนะฮะก็เท่ากับว่าคุณทักษิณเนี่ยเหลือสามคดีนะครับ
ที่มีโทษสิบปีแล้วก็มีสองคดีนะครับที่ยกฟ้องนะฮะ
สารดีกาก็พิพากษายกฟ้องนะฮะ ซึ่งอย่างคดีเรื่องของ ปล่อย กู้นะฮะ
ที่อ้างว่าเป็นผู้สั่งการไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าคือคุณทักษิณศาลก็ยกฟ้องนะครับ
ขั้นตอนนะครับการรับตัวคุณทักษิณนะฮะถ้ากลับมานะฮะจะต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
อธิบดีกรมราชทัณฑ์นะครับคุณอายุธสินทบพันธ์บอกว่า เมื่อคุณทักษิณมาถึงเครื่องบินลงที่ดอนเมืองเมื่อไหร่
ตำรวจตมก็ต้องเข้าไปรับตัวควบคุมตัวทันทีทำบันทึกการจับกลุ่มจากนั้นก็ต้องนำตัวไปรับทราบ
คดีที่ศาลดีกาสนามหลวงนะครับหลังจากเสร็จสิ้นแล้วเจ้าหน้าที่เรือนจำก็ต้องนำตัวส่งไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ทำทะเบียนประวัติตามขั้นตอนเหมือนกับผู้ต้องขังทั่วไป ทีนี้ถ้าเกิดเข้าข่ายของการเป็นผู้สูงอายุ ซึ่งอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี
แล้วถ้าต้องตรวจสอบแล้วพบว่ามีโรคประจำตัวต่างเนี่ยทางกรมราชธรรมก็ต้องแยกไปห้องกักโรคในโรงพยาบาลของราชธรรม
แล้วก็ต้องตรวจสอบเรื่องของเชื้อโควิด สิบเก้า ต้องมีการกักตัวด้วยขั้นตอนเหล่านี้จะมีอีกประมาณ สิบ วัน
ก่อนจะส่งไปยัง จุดต่างๆตามขั้นตอนของทางรัชธรรมหรือไปหอผู้ป่วยนี่นะฮะตามขั้นตอนนะครับ